มาถึงช่วงสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมือง

เรื่องของความขัดแย้งในวงการของสงฆ์
รวมทั้งเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญนะครับ

ทำให้บรรดาคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์

ทั้งสองเรื่องนี้ล้วนเกิดจากปัญหาทางการเมือง

ถ้าไม่ผ่านประชามติจะเกิดอะไรขึ้น

ผ่านไปเนี่ย มันก็จะต้องมีวิกฤตศรัทธาเกิดขึ้น ในด้านต่างๆมาสัปดาห์นี้เนี่ย เรื่องของวงการสงฆ์ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่เกิดวิกฤตศรัทธาเกิดขึ้น
มีการตั้งข้อเรียกร้องต่างนานานะครับ
ก็จะพูดกันไปที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่า
มีม็อบพระที่พุทธมณฑลอะไรเนี่ยนะฮะ

ซึ่งก็สาระสำคัญก็คือ
ขอให้บรรจุคำว่า
พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติในรัฐธรรมนูญ
หรือการเร่งรัดให้รีบตั้งสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ สองในห้าข้อนี้
ซึ่งจริงแล้วอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่เกิดต่อเนื่องกันขึ้นมา
ตรงที่ว่าอย่างเรื่องการเรียกร้องให้บรรจุคำว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติอะไรเนี่ย
ก็มีการร่างรัฐธรรมนูญทุกครั้งก็มีการเรียก ร้องทุก ครั้งแ ต่ว่ามันทำไม่ได้หรอกครับมันผิดหลักสากลนะครับ ได้ยินกันมาตลอดนะคะอืม
ก็ทางคณะผู้ร่างรัฐธรรมนูญก็ไม่เคยตอบรับอันนี้ เรียกร้องไปก็เปล่าประโยชน์นะครับ
ส่วนเรื่องการ เรียกร้องให้สถาปนาสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย ในเมื่อปัญหามันยังมีอยู่นะฮะในเรื่องวงการสงฆ์ต่างๆเนี่ย
การสิ่งใดควรไม่ควรเนี่ยผมว่าสาธุชนทั้งหลายเนี่ยคงจะต้องหยุดคิดแล้วก็
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญระดับประมุขสงฆ์นะครับ
และต้องสถาปนาโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างรัฐบาลที่แสดงท่าทีมานี่ก็ถูกแล้วนะครับว่า
ถ้าทุกอย่างไม่สงบไม่เรียบร้อยยังมีความขัดแย้งกันเนี่ย
คงจะนำความขึ้นไปกราบบังคมทูลเป็นการทำให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทคงทำไม่ได้
การที่รัฐบาล ตั้งรออยู่อย่างนี้นะฮะก็คงจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเกิดมีเรื่องราวซ้ำซ้อนกันขึ้นมา
อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเรื่อง คดีสำคัญอย่างเช่นเรื่องรถ ของสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์วัดปากน้ำ
ซึ่งซึ่งมหาเถระสมาคมมีมติให้กราบบังคมทูลชื่อท่านเป็นสังฆราช
ไม่สามารถที่จะนำความกลับบังคมทูลเพื่อจะตั้งได้เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นคดีในทางโลกก็จริง
มีการนำเข้ารถอะไรผิดกฎหมาย ตอนนี้พิสูจน์แล้วยืนยันชัดเจนแล้วว่ารถนี่ผิดแน่
นอนแต่คนนี่ใครจะผิดบ้าง
ต้องใช้เวลาอีกรอไปอีกสองสามเดือน

ฉะนั้นถ้าคดีนี้ยังไม่เคลียร์นะครับ
ก็ถ้าหากว่าบุ่มบาปทำอะไรลงไป
มันจะเกิดผลเสียหายมากกว่ารอ
ไม่ใช่ยื้อเวลาหรอกครับเพราะว่าผมว่ามันเป็นการ
กระบวนการที่ต้องทำความจริงให้ปรากฏ
สมเด็จ พระมหารัชมังคลาจารย์หรือที่เรียกกันว่าสมเด็จช่วงเนี่ย
อย่างน้อยท่านก็มีชื่อเกี่ยวพันธุ์
ไม่ได้ระบุท่านว่าจะผิดหรือไม่ผิด
จะบอกว่าท่านถูกทุกอย่างก็ไม่มีใครยืนยัน
จะบอกว่าท่านผิดก็ยังไม่มีใครยืนยัน
ฉะนั้นท่านต้องอยู่ในสถานะอย่างนี้แหละ
เพราะถ้าหากว่าสถาปนาท่านเป็นสังฆราชขึ้นมา
แล้วปรากฏว่ามีส่วนผิด เรื่องยุ่งกว่านี้นะครับ

เหมือนที่พี่ทงชัยบอกเรียกร้องให้เลือกตั้งเป็นเรื่องของการเมือง

ก็เป็นเรื่องทางสงฆ์ที่คู่ขนานกันไป
เรียกร้องให้มีการดีเบตเรื่องของร่างรัฐธรรมนูล
เรียกร้องให้มีการดีเบตเรื่องของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
มันแยกกันไม่ออกจริงๆใช่ไหมคะ ก็ขณะ
ขนาดไม่ต้องว่าแต่เรื่องรัฐมนูล
วิกฤตใหม่ยังเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวรัฐบาลชุดนี้ ต่อไปนี้ก็ต้อง ค่ะ

มันมัน จริงๆแล้วรวมแล้วมันเป็นเรื่องทางการเมือง
ไม่ว่าเรื่องวิกฤตพระวิอะไร
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างนี้มันมันบานปลายแล้วก็แก้ยาก
แล้วก็วันนี้รัฐธรรมนูญก็เราจะเห็นชัดเจนเลย
การที่จะเปลี่ยนแปลงหรือปฏิรูปประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
วันนี้เขียนรัฐมนูลพอไปกระทบกับสภาพความเป็นอยู่ที่ที่แท้จริงเนี่ย
ไม่ว่าองค์กรอะไรแม้แต่องค์กรส่วนท้องถิ่น
พอแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะสูญเสียหรือ หรืออะไรหลายอย่างนะที่มาเกี่ยวพันเนี่ยเขาเขาก็ไม่ยอม
ฉะนั้นการร่างรัฐมนูล ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้
แต่ละประเด็นแต่ละปัญหาค่อนข้างจะมีปัญหา
มันก็สะท้อนสภาพสังคมไทยว่า ไม่พยายามที่จะ แก้ไข หรือเปลี่ยนแปลงไม่
คือไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี่มันเป็นปัญหาของประเทศนะ
แม้แต่รัฐธรรมนูญวันนี้นะ ที่ร่างออกมาเนี่ย โอเคเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
มันเป็นคือไม่มันไม่มีใครจะไปกล้าคัดค้าน
เพราะมันเป็นปัญหาของประเทศ ที่ทุกฝ่ายต้องเงียบ ค่ะ
ทั้งที่ในใจอาจจะร้อนเผาโดยเฉพาะนักการเมืองนะ ค่ะ
แล้วก็ ไอ้การที่สร้างกฎกติกาเนี่ย มันก็มีปัญหา
เพราะว่าเขาว่าอ้างไม่เป็นประชาธิปไตยจนกระทั่งล่าสุดเนี่ย
ทางคอรมอก็มีข้อเสนอ ให้กรรมาธิการ
กำหนด อะไร
ขั้นตอนแรกก็ขอเป็นครึ่งใบก่อน
นะพอใช้ไประยะแล้วก็ค่อยไปเต็มใบ

หลังจากที่มีการกำหนดให้มีคปปมีอะไรเนี่ย
ค่อนข้างจะมีปัญหา
แล้ววันนี้ก็ไปให้สารรัฐมนูลมาตัดสิน
ถ้าเกิดกรณีวิกฤตเนี่ยคนก็ไม่ไม่เห็นด้วย

ก็กลายเป็นแบบกลุ่มอำนาจ อันหนึ่ง ของสังคม
ใช่ไหมการยอมรับมันก็ไม่มี

บอกว่าจะแก้และร่างรัฐธรรมนูล
เรื่องของอำนาจของสารรัฐธรรมนูล

โอ้ยากนะ เรื่องสงฆ์คงจะยาก
ทีนี้เขาก็ต้องหารูปแบบใหม่
แสดงว่าในคอลโมก็คงมีการคุยกัน
แล้วก็จะทำยังไงพอไป
ไปสองประตูเนี่ยมันท่าทางจะลำบากแล้ว ค่ะ

ว่าจะต้องครึ่งใบก่อนใช้ระยะหนึ่ง
เพื่อจะได้ป้องกันเกิดวิกฤต
ป้องกันทางตันที่จะเดินไปไม่ได้

ก็จะปรับเป็นประชาธิปไตยเต็มใบมากขึ้น

เห็นด้วยไหมคะทั้งสามท่านน่าจะทำได้ไหมคะ?
ครึ่งใบไปก่อนแล้วค่อยมาแก้แบบเต็มใบทีหลัง
ผมมองดูว่าการเมืองบ้านเราเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวว่าแต่ครึ่งใบไปก่อนเอ่อเต็มใบไปหลังเลย
ที่ล่างกันมาเนี่ยยังจะล้มกันอยู่แล้ว
งั้นเหมือนกับแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
แต่งตั้งไปก่อนรอผลอีกหน่อยแล้วค่อยว่ากัน

ผมว่าเรื่องนี้เรื่องของสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยนะครับ
มันก็เรียกว่าเป็นการเมืองทางด้านสงฆ์
ทุกคน เหมือนกับว่าในสังคมนี้รับทราบกันอยู่แล้ว
ว่าการขึ้นมาของความเคลื่อนไหวของ พระในบ้านเรา
ที่มีการชุมนุมกัน เรียกร้องกัน
ก็มาเกิดจากปัญหาเก่าทางการเมือง
ถึงเรื่องคุณทักษิณถึงเรื่องพระธรรมกาย
แล้วก็สมเด็จช่วงที่เป็นองค์อุปถากเนี่ยนะครับ
ที่เป็น เป็นอุปชาเนี่ยนะครับของ ของสมเด็จของวัดธรรมกายเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องการเมืองกันมองให้เห็นชัดๆนะครับ
การจะแก้ไขปัญหาจะแก้ยังไง
ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์มันตั้งกันเสร็จเรียบร้อย
ความเป็นการเมืองที่จะมาต่อล้อต่อเถียงกันอะไรกัน

แต่เมื่อตอนนี้มันมียังไม่มีการแต่งตั้ง

ซึ่งก็คงจะเป็นชนวนไปเรื่อยเลื่อนไป
วันนี้เนี่ยท่านนายกออกมาว่าถ้ายังไม่เสร็จเรียบร้อย

การเมืองของสงฆ์ในบ้านเรา
ก็จะอยู่ไปเรื่อยรอไปเรื่อย

ที่คึกคักขึ้นมาประท้วงขึ้นมาที

สุนทรค่ะ เชื่อมโยงกันเหมือนกันค่ะเรื่องของการเมือง
กับเรื่องของความศรัทธาเรื่องของวงการสงฆ์นะคะ ครับ

รัฐบาลไม่ต้องมาก้าวไก่การทำงานของคณะสงฆ์ได้ไหม
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องรอนายกรัฐมนตรี

ครับ มันซ้อนกันหลายชั้น

คือสงฆ์จะไม่ให้ทางคาราวาสไปยุ่งก็ไม่ได้
เพราะว่าโลกของสงฆ์กับโลกของคาราวาสเนี่ย
มันอยู่ร่วมกันมันต้องเดินไปด้วยกัน
อาศัยซึ่งกันและกัน
โบราณบอกน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
พุทธศาสนาก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
แต่นี้ถ้าเผื่อมีอะไรกระเพื่อมกันขึ้นไปมาก
มันก็กระทบ ศรัทธา ของคนที่นับถือเชื่อถือศาสนา
มาบวกกับ ศรัทธาทางด้านอำนาจทางโลก

สองศรัทธาวาวิกฤตชนกันเนี่ย

เหนือกว่าอะไรทั้งสิ้นเนี่ยก็คือ
ทางผู้รับสนองพระราชองค์การ
ซึ่งจะต้องทูลเกล้าขึ้นไป ค่ะ

ผมคิดว่าคนอื่นไปรับผิดชอบแทน

กฎหมายตามจารีตประเพณีเป๊ะเลยครับ

ช่วงนี้เป็นช่วงที่เปิดช่องให้

อย่างที่คุณลิขิตว่าไปขอครึ่งใบก่อน

อันนี้ก็เป็นข้อเสนอของหนึ่งในห้าแม่น้ำ
ที่มีต้นน้ำเดียวกันคือคอสชนั่นเอง
ก็ต้องรอดูว่าวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมร่างสุดท้ายจะออกมาอย่างไร
แต่ก็นี่มันมันเป็นปัญหาอย่างนี้
ถ้าเรา ทำอะไรเหมือนเดิมเนี่ย สิ่งแวดล้อมเดิมๆเนี่ย
ผลมันก็จะออกไปแบบเดิม
ถ้าเราไม่ลองเปลี่ยนแปลงดูบ้าง
มันก็จะเหมือนเดิมหรืออาจจะยิ่งกว่าเดิม
ครึ่งใบเนี่ยเคยใช้มาแล้วนะฮะสมัยพลเอกเกรียงศักดิ์ชวนันท์
ซึ่งเอาวุฒิสมาชิกแต่งตั้งไปโหวตร่วมกับสสที่เลือกตั้งมา

แล้วก็มาค่อนใบนะฮะแล้วก็มาเต็มใบ
หลังจาก ยุคสมัยของพลเอกเปรม นะฮะตอนปลาย
คราวนี้จะกลับไปตรงนั้นอีกเพราะว่าเรามีบทเรียน
พอปล่อยเต็มใบจ๋าเลยเนี่ยมันเป็นปัญหาอย่างที่มันคาอยู่เนี่ย

น่าคิดครับ ก็ก็ต้องดูร่างสุดท้ายของอาจารย์มีชัย
ขอกลับมาที่พี่ลิขิตค่ะเปิดประเด็นเรื่องของการใช้รัฐธรรมนูลครึ่งใบก่อน
แล้วก็มาเต็มใบทีหลังเป็นข้อเสนอหนึ่งในสิบหกข้อของทางคณะรัฐมนตรีที่เสนอไปกรท.
ถ้าสมมุติใช้จริงจะออกมาในลักษณะไหนอย่างไร
ประชาชนจะต้องเป็นยังไงคะถ้าเกิดจะอธิบายให้คนดูเข้าใจง่าย
เพราะว่า จริงๆเนี่ยคสชเนี่ยเขาก็
จริงมันไม่ใช่คอสชอย่างเดียวนะ
หลายๆฝ่ายเนี่ย เขามีการวิเคราะห์ว่าหลังเลือกตั้งแล้วเนี่ย
มันไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่า มันจะเกิดความเรียบร้อยแล้วก็สามารถเดินต่อไปได้ใช่ไหม
ก็ต้องมาคิดก่อนว่า หาทางป้องกันเป็นเกราะไว้
ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจะต้องแก้กันยังไงอะไรยังไง ค่ะ
แต่ว่าอีกไอ้ฝ่ายการเมืองก็บอกโอ้ยอย่างนี้มันต่อท่ออำนาจ ใช่ไหมมันก็เป็นปัญหา
มันก็เลย ต้องหาวิธีคิดว่าจะใช้รูปแบบไหน
แต่ถ้าบอกว่าขอใช้ครึ่งใบเป็นระยะเนี่ย แล้วก็ต่อไปเป็นประชาธิปไตย
แต่มันก็ต้องอยู่ที่ว่าการเขียนนะ แล้วก็ให้เหตุผลอธิบายว่าทำไมต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย นะ อืมค่ะ
ถ้าเราในส่วนของนักการเมืองคิดว่าเขาก็น่าจะพอรับได้
ดีกว่าไปบอกว่าห้ามแก้รัฐมนูลอะไรนะ
ผมว่าถ้าหากว่าสังคมเราเห็นพ้องต้องกันทุกฝ่ายยอมรับในหลักการอันนี้
จากครึ่งไปสู่เต็มเนี่ยผมเชื่อว่าอาจารย์มีชัยเขียนได้
แล้วก็ในความคิดของผมเนี่ยคิดว่า ไม่ต้องเขียนอะไรมาก
จากเติมในบทเฉพาะการอีก สองสาม มาตรา
อย่างเช่นนะครับ ถ้าถามว่าเวลาเท่าไหร่
ผมก็ให้ไปตามอายุสภาผู้แทนคือสี่ปี นะครับอืม
เช่นเขียนไว้เลยว่าแบบที่ที่ร่างกันอยู่เนี่ย
แล้วก็มีบทเฉพาะการตอนท้ายว่า เรื่องที่มาของนายก
เอาเอาตามที่ว่าที่ร่างกันอยู่เนี่ยนะคนนอกมีโอกาสเป็นได้อะไรได้ก็ว่าไป
แต่สี่ปีเท่านั้นนะสี่ปีข้างหน้าสี่ปีข้างหน้านายกจะต้องมาจากสส.
คือเรียกว่าอ้าวคุณอยากได้ครึ่งใบอยากจะออกครึ่งใบก็ออกมาครึ่งใบ
ให้เดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง แต่ สองห้าหกสี่ ทุกอย่างจะต้องคืนสภาพเป็นสากล
ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้ารับกันได้อดทนก็ได้ดีกว่าดีกว่า
ร่างแล้วประชามติไม่ผ่านแล้วก็ไม่รู้ร่างใหม่ประกาศใหม่มัน มันวิกฤตสัต
เกิดถ้าเป็นอย่างอย่างเดิมเนี่ยนะฮะร่างออกมาเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่ามันจะโหวตผ่านหรือไม่ผ่านอะไรเนี่ยนะ
แต่ถ้าเรื่องนี้เนี่ยคสชเสนอเองนะฮะ
รัฐบาลเสนอเองว่า เอ๊ะ เอาอันนี้ไปเลยนะฮะเอาครึ่งใบไปเลย
ใช้อย่างถ้าคุณแบบคุณธงชัยว่า ไปสมัยหนึ่งอีกสมัยหนึ่งมาเป็นประชาธิปไตยเต็มใบเลย ค่ะ
ผมว่านักการเมือง ชอบยิ่งกว่าเอร่างยกร่างนี้ เพราะว่า อันนั้นเนี่ยอืม
แบบเรียกว่าการจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเหมือน แก้ศิลาจารึกมันแก้ยากใช่ไหมฮะ
อันนี้เนี่ยมัน ไม่ต้องแก้เลยพออีกสี่ปีปุ๊บมา

แล้วคอสชเองก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะในช่วงสี่ปีที่เขาลงจากอำนาจเนี่ยนะครับ
ยังเป็นแบบครึ่งใบเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเมื่อเขาลงจากหลังเสือเนี่ยนะครับ
ไม่มีเสือมาตะปบก็กินได้นะครับ
ผมมอง เขายังสามารถอยู่ได้มันก็ไปได้ผมยังมองเห็นว่าเอ๊ะมันก็เป็นอนาคตที่ ไม่เลว

ผมมองไปถึงว่า อาจจะบอกใบ้ก็ได้ ทางคสช ถ้าไม่ผ่านประชามตินะ จะเอาแบบนี้นะ มันมันอาจจะ ผมคิดมากไปป่ะไม่รู้นะ อืม
แต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยผมเห็นด้วย เพราะผมเป็นคนมีโชคอัพอะ
ผมเป็นคนไม่สุดโต่ง แล้วไอ้วิธีการเนี้ยเขาเรียกว่าพิธีการเป็นมาตรการพบกันครึ่งทาง ค่ะ
ซึ่งในสมัยก่อนสมัยที่ผมทำข่าวสมัยแรกๆระยะเปลี่ยนผ่านจากเผด็จการทหารมาเป็น มาเป็นเลือกเลือกตั้งประชาธิปไตยจนกระทั่งมาเต็มใบเนี่ย
ก็สับคำว่าพบกันครึ่งทางเนี่ยมันมันใช้กันมาตลอด
สวัสดีครับทุกคน